คนที่โพสต์บอกว่าเอ๊ะคนขับรถบรรทุกเขาอารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์ดีหรืออย่างไรแต่อารมณ์ดีแล้วคุณทำแบบนี้บนท้องถนนไม่ได้
มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นค่ะ
คือยังไงคะเขาเขาอารมณ์ดีบีบแตรเป็นจังหวะดนตรี
ตอบโต้กันไปมาหรืออย่างไร

คือมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น
ผู้ร่วมทางรถคันอื่น

เขาอาจจะรู้จักกันหรือว่าบริษัทเดียวกันหรืออะไร

เพราะบางคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็โพสต์ไว้ในคอมเมนต์บอกเป็นรหัสมอสหรือเปล่า

นี่ไงคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
นี่ค่ะบางคนบอกเขาคุยกันรหัสมอส

ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะแบบนี้นะคะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองตรวจสอบดูหน่อยนะคะ
หรือว่าเจ้าของบริษัทเจ้าของรถบรรทุกเหล่านี้ลองดู
คือคุณก็เป็นโชเฟอร์เป็นคนขับรถบรรทุก
ขนส่งสิ่งของสาธารณะอย่างนี้เนี่ยคุณต้องใช้สมาธิ
ใช่ ใช่ไหมคุณต้องใช้สมาธิไม่ใช่ว่าขับไปเล่นไปบีบแร่เล่นไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
คุณไม่เป็นไรหรอกรถคุณเบอร์เลอร์เลย แต่คนอื่นอะใช่ไหม ค่ะ
แต่ลักษณะแบบนี้มันน่าจะเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ
ลักษณะของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ